การเมืองกันบ้างนะคะช่วงวันหยุดนี้โอ้โหคึกคักเหมือนกัน
เพราะว่าบรรดาพักการเมืองก็ใช้เวลานี้ในการเดินสายหาสมาชิก
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของพรรคกันใหญ่นะคะ
แต่ก็มีประเด็นร้อนประเด็นหนึ่งคือนายสมชัยศรีสุธิยากรอดีต
คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยตอนนี้ผันตัวเป็นนักการเมืองเรียบร้อยแล้วอยู่พรรคประชาธิปัตย์
ออกมาเรียกร้องให้กรกตเนี่ยทวงคืนความศักดิ์สิทธิ์ของตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองหน่อย
ชี้แจงตรวจสอบหน่อยเรื่องการระดมทุนขายโต๊ะจีนเนี่ยว่ามันเป็นยังไง
นายสมชัยยอมรับนะคะว่าการตรวจสอบที่มาของเงินซื้อโต๊ะจีนของพรรคพลังประชารัฐเป็นเรื่องที่ท้าทายกกตมาก
และไม่จำเป็นต้องให้เวลาผ่านไปครบ หกสิบ วันก่อนถึงจะมีปฏิกิริยา
ต้องตรวจสอบเลยค่ะว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียรัยมาหรือเปล่า
โดยเฉพาะนายนพพงศ์ธีรวรหรือว่าดรเอกที่ปรึกษาส่วนตัวของรัฐมนตรีพาณิชย์และรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
บริจาคเงินซื้อสูงสุด ยี่สิบสี่ โต๊ะนะคะ คิดเป็นเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านบาท
ถึงแม้ในทางกฎหมายมันไม่ได้เข้าข่ายค่าราชการการเมืองเอาผิดไม่ได้
แต่ก็อยากชี้ให้สังคมเห็นด้วยว่ามันมีการใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อทำหน้าที่หาเงินเข้าพักหรือเปล่าค่ะ
มีบางท่านบอกว่ายังไม่เข้าเขตการเลือกตั้ง
ยังไม่เข้าสู่โซนของการที่จะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง
ดังนั้นทำอะไรก็ทำได้
ถ้าสิ่งนั้นพูดออกมาจากปากของคนที่เป็นผู้บริหารกกต ผมบอกว่าให้ท่านไปอ่านกฎหมายใหม่ให้ดี
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็โทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องนี้จากดรเอกนะคะ
เมื่อทราบว่าจะถามถึงที่มาของเงินปุ๊บดรเอกก็บอกเลยว่าอ๋อพอดีติดสายอยู่เดี๋ยวโทรกลับนะ
และหลังจากนั้นก็ไม่มีการโทรกลับมาเลยนะคะ
เรื่องนี้นายนิกรจำนงผู้อำนวยการพักชาติไทยพัฒนาก็บอกค่ะว่า
ถ้าตรวจสอบแล้วผู้ที่บริจาคเงินเป็นบุคคลต่างชาติหรือบริษัทข้ามชาติต้องคืนเงินนะ
เพราะถือว่าขาดคุณสมบัติตามกฎหมายแล้วก็อาจจะเสี่ยงถึงขั้นยุบพักได้เลย
ด้านนายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมจัดตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยก็บอกค่ะว่า
พักการเมืองจำเป็นต้องใช้เงินในการส่งผู้สมัครสอสอลงแข่งขัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเงินให้สมาชิกสามารถทำงานได้
เงินจุดนี้เองสำคัญว่าพักเอามาจากไหนค่ะ
ซึ่งพักของเขาเองจัดระดมทุนอย่างตรงไปตรงมา
ส่วนของพักพลังประชารัฐนายสุเทพบอกว่า
ก็ปกตินี่ไม่ได้มีอะไรแปลกพิษดารไปตรงไหนเลย
สำหรับความเคลื่อนไหวของบรรดาพรรคการเมืองนะคะ
เขาก็ใช้เวลาช่วงวันหยุดเนี่ยเดินสายพบประชาชนในรูปแบบต่าง
พลังประชารัฐเนี่ยปิดสนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
รับสมัครสมาชิกพักและปราศัยพร้อมกับอีกห้าเวทีภาคเหนือ
กำแพงเพชรพิศนุโลกสุโขทัยเพชรชบูรณนครสวรรค์
แล้วก็สตรีมมิ่งภาพบรรยากาศทุกจังหวัด
ให้ประชาชนติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลย
แล้วเราคุยกันไม่ได้ อันนี้เป็นการปราศัย หาสมาชิก ปราศัย
แต่ว่าไม่ได้หาเสียงนะ

พักภูมิใจไทยค่ะนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพัก
นำผู้สมัครสอสอในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา สิบสี่ เขต
กราบศักระขอพรอนุสวรีเท้าสุรนารี

ชูกลยุทธ์การหาเสียง สิบสี่ เขตของโคราชก็คือ
แก้ไขปัญหาปากท้องประชาชน

ไม่ใช้แต่วาธกรรมหรือแค่ทำงานผ่านโซเชียล

เปิดรับสมัครสมาชิกพักเขตเลือกตั้งที่๒

อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
พบว่ามีประชาชนกว่า สองพัน คนมาลงชื่อสมัครนะ
แล้วก็รับฟังการกล่าวปราศัยของแก่นำด้วย

นำโดยนายสุเทพเทือกสุบัน
เดินรณรงค์เปิดรับสมาชิกตามถนน

นี่เขาสายเดินนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้ว
ก็ไปเปิดรับสมาชิกตามถนน

คู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์กันด้วยนะคะ